สวัสดี
พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
วันนี้มองท้องฟ้าไม่สดใสเหมือนเช่นเคยค่ะ

บางพื้นที่เนี่ยมีอากาศร้อนปนฝนด้วย
เกิดจากความร้อนนะคะที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ

บวกกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ปกคลุมบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ
อย่างที่เห็นแบบนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมจะมีฝนตก
เพราะฉะนั้นมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง สองถึงสาม พื้นที่นะคะ
ก็คือภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางนั่นเอง
ภาคเหนือจังหวัดที่ต้องระวังนะคะคือสุโขทัยพิจิตรพิศนุโลก
เพชรบูรณ์กำแพงเพชรและตากค่ะ
ขณะที่ภาคกลางจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังนะคะในวันนี้ก็คือ
อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และราชบุรีค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างให้ทนน้ำ
แล้วก็ทนฝนทนลมพายุกันด้วยค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอิตาลีค่ะ
ไปที่เมืองเวนิสสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญค่ะ
แต่ตอนนี้น้ำที่อยู่ในคลองนะคะต้องแห้งขอดแบบนี้คุณผู้ชม
เรือกอนโดล่าที่เคยพานักท่องเที่ยวล่องไปตามเมืองต่างนะคะต้องแห้งขอดคุณผู้ชม
แห้งขอแบบนี้นะคะเป็นครั้งที่สองในรอบสามปีแล้ว
บางพื้นที่เนี่ยไม่มีฝนตกมาเลยในรอบสองเดือนค่ะ
และยังเกิดขึ้นในช่วงที่น้ำลงอีกด้วย
คุณผู้ชมคะสภาพอากาศในเมืองเวนิสเนี่ยมักจะพันผวนตามระดับน้ำทะเลนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ